ก็มีสกรูปพิเศษนะครับให้ติดตามบุคคลคนหนึ่งครับ
ที่กำลังอยู่ในช่วงของความกดดันนะครับกับการคุมทีมชาติไทย

กับการเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็วันครอบครัวของโค้ชโย่งวันนี้นะครับ
กิจกรรมก่อนหน้านี้ของโค้ชโย่งนั้นทำอะไรบ้าง

ในเวลาที่โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะเสร็จสิ้นภารกิจเพื่อชาติ

หรือก้าวขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย
เมื่อเขากลับมาที่บ้านก็จะพบความสุขที่แท้จริง

ภรรยาที่อยู่เคียงข้างเขามากว่า ยี่สิบ ปี
รวมถึงลูกชายผู้น่ารักทั้งสอง
อย่างน้องอุลตราแมนและน้องกาฟิล

โค้ชโย่งจะทำกิจกรรมร่วมกับสมาชิกในครอบครัว
ออกกำลังกายดูโทรทัศน์ทำอาหาร
และเป็นกิจกรรมที่แสนเรียบง่าย
แต่เปรียบด้วยความสุขและความอบอุ่น
เป็นภาพที่คุ้นเคยในชีวิตของกุญสือรายนี้

สมมุติร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราต้องให้ครอบครัวเราก่อน
ก่อนที่จะไปอยู่กับเพื่อนหรือจะไปอะไรก็แล้วแต่
แล้วบางคนบางทีให้กับคนอื่นมากกว่า

ซึ่งบางคนว่าครอบครัวเป็นของตายแล้ว
ไม่ใช่จริงครอบครัวมันเป็นสิ่งที่
ทำให้ชีวิตเขาเรียกว่ามีความสุข
เพราะว่าคือข้างนอกเนี่ยมันมีความเครียดทุกอย่าง
มันมีทั้งความสุขความเครียดแต่ว่า กลับมาที่บ้าน
ถ้าเกิดบ้านมีความสุขเราให้เวลากับที่นี่

มันก็จะทำให้เวลาเรากลับไปที่เนี่ย

เวลาถ้าเครียดมากกลับมาอยู่กับลูกเนี่ยมัน
มันจะเหมือนกับแบบมามาชาร์จพลังใหม่
แม้จะเต็มไปด้วยความกดดันและความคาดหวังจากแฟนฟุตบอลทั้งประเทศ

กำลังใจจากสมาชิกทั้งสามคนนับว่าสำคัญที่สุด
มอบให้โดยที่ไม่ต้องมีคำพูดอะไรมากมาย
แต่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างก็สัมผัสได้
รื่องงานเนี่ยพี่โย่งเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยมามาเล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าเราก็ฟังจากคนรอบข้างพี่ก็ไม่ไม่เปิดดูนะในโซเชียลนะ ก็

ส่วนมากก็ให้พี่โย่งเขาตัดสินใจเขาทำของเขาเอง

จะไม่ถามจะไม่ถามเรื่องเรื่องแข่งเรื่องอะไรอย่างนี้จะไม่ค่อยถาม

ก็กลับมาถามว่าแพ้หรือชนะแค่นั้นพอ
อ่าเราก็จะไม่ถามว่าทำไม

ไม่ว่าจะผ่านความเหนื่อยล้าจากปัญหาใดในชีวิต
แค่ทุกคนในครอบครัวเข้าใจกัน

เหมือนดั่งครอบครัวของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
ความสุขในมุมเล็กที่เติมเต็มเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่
ในชีวิตของชายผู้ผูกพันกับกีฬาฟุตบอล
จับมือก้าวสู่อนาคตที่รออยู่ข้างหน้าไปพร้อมกัน
กฤษดาวินถ่ายภาพวิรวิทย์เจริญเชื้อ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน